เราโตมาได้เนี่ยพี่แจ๊ค เราประสบความสำเร็จนะในหน้าที่การงานหรือว่าในเรื่องหลายๆสิ่งต่างๆก็แล้วแต่ อืม ค่ะค่ะ
เราเนี่ยไม่ได้โตมาคนเดียวคนที่อยู่เบื้องหลังของเราก็สำคัญ
นั่นก็คือคุณแม่นั่นเองคุณผู้ชมค่ะคนในวงการบันเทิงก็เช่นเดียวกันค่ะ
ประสบความสำเร็จได้ต้องมีแม่นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นเจ๊ดันเป็นคอยคนคอยสนับสนุนเลยนะ ค่ะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูนิดนึงละกันนะคะมีคู่ไหนบ้างคู่นี้เลยละกันค่ะน้องนายนภัสกับคุณแม่คนเก่ง
แม่หมูพิมพกาที่แม้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแต่พูดเลยค่ะเรื่อง support ลูกเนี่ยแม่หมูไม่เคยพร่องนะจ๊ะค่ะ
ปีเต็มเลยที่ลูกชายเนี่ยเข้าวงการมาแม่หมูทุ่มสุดตัวเลยเขาบอกว่าเรียกตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลย
ทำทุกอย่างจริงค่ะตั้งแต่หน้าที่แม่ผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เพราะความฮอตของน้องนายนั่นแหละมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะคะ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
ตลอด๕ปีที่ผ่านมาเนี่ยก่อนเจอพิษโควิดพิษแจ๊คจำได้ไหมอีเวนตัวแล้วก็เพราะความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะฮะ

ทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะมานอนกอดได้สำเร็จ
ส่วนงานในวงการบันเทิงนะไม่ต้องพูดถึงค่ะ
โด่งดังตั้งแต่ถ่ายโฆษณาชิ้นแรกแล้ว

เรียกว่าขึ้นปกนิตยสารเนี่ยแทบจะทุกฉบับเลย

ความหล่อนั้นเข้าตาได้เป็นทั้งพระเอกหนังพระเอกละคร
เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามค่ะ

ป้ายบิลบอร์ดใหญ่ต้องเจอนี่
นายนพัฒน์ค่ะแม่หล่อจริง

ต้องบอกว่าเป็นคู่แม่ลูกสุดสตรองจริงค่ะ

ส่งลูกนะคะคุณหญิงรัฐานี่
เรียนคณะมนุษศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะในระดับปริญญาตรีค่ะ
ทำให้คุณหญิงระถามีสกิลในการสื่อสารที่มากกว่าหนึ่งภาษา

มีผลงานอินเตอร์มากมายจริงคุณผู้ชมนะคะ

แล้วก็ได้ไปเดินพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานเก๋มาแล้วคุณผู้ชม
ปังของคุณหญิงรัฐาอย่างที่รู้กันนะคะเธอมีความสามารถครบคันจริงค่ะ
ทั้งร้องเล่นเต้นแสดงค่ะเธอยังขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นลูกสาวยอดกระตันยูนี่
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนี่สมัยเราเลยนะ

เขาทำงานหาเงินนะคะชดใช้หนี้แทนแม่น้อยหมดเกลี้ยงเลย
หลายคนมองนะคะว่านี่แหละค่ะคุณสมบัติสำคัญของลูกคือความกระตันยู
มันทำให้เราเจริญขึ้นแล้วก็มีความสุขในชีวิตด้วยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นเกอร์กรุ๊ปนะคะเป็นนักแสดงนักภาคหนังก็มีนะ
รวมไปถึงพิธีกรค่ะคุณหญิงระถาเนี่ยรวบตึงไปเลยค่ะ
ปัจจุบันนะคะก็โอ้โหแม่น้อยเต็มแฮปปี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วกับคุณตุลตุลเทพ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีเนาะ
คนเราจะประสบความสำเร็จได้ก็มีคุณแม่นี่แหละค่ะ

บอกว่าคู่นี้คุณแม่เขาดูเหมือนจะห่วงลูกชายมากนะจ๊ะ
สำหรับคู่ของแม่ปิ่นนะแล้วก็น้องเจ้านายค่ะ
ความสตองของแม่ปิ่นนะไม่เป็นสองรองใครเลย
เพราะถึงจะมีคุณสามีเจเจตรินนะคะคอยช่วยดูแลลูกนะ
แต่แม่ปิ่นต้องใช้พลังเยอะคุณขาคลอดมาสามคนค่ะ

แต่นาทีนี้น้องนะคะต้องหลบให้พี่ชายคนโตอย่างเจ้านายไปก่อนละกัน

ตัดสายสดือเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวค่ะ
ด้วยการเป็นนักร้องนะคะเพลงฮิต
ก็เรามันคนละชั้น
ใช่ถูกต้องถูกต้องของน้องเจ้านายไง
บอกเลยเพลงนี้โด่งดังเป็นผู้แตกชั่วข้ามคืนนะคะ
ก่อนจะต่อยอดความสำเร็จนะคะในฐานะนักแสดงจ้า
เล่นด้วยนะจ๊ะซีรีส์ฉลาดแกมโกง

ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์โอ้โหกรุบเลยจ้ะ

ปิ่นเขาจะห่วงหรือเปล่านะ
แต่ว่าเชื่อว่าแม่ปิ่นเขาใจกว้าง
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกจะมีสาว

น้องจูเน่แปะหัวใจฉันติดตามอยู่เป็นแฟนคลับอยู่นะคะ
เห็นคุณแม่เขาลุ้นอยู่นี่เชียร์อยู่นี่
ชื่นชมคุณแม่ทุกคนเลยนะคะที่คอยผลักดันลูกให้ประสบความสำเร็จนะคะ